ดีว่าใกล้ถึงวันหวยออกนะฮะแน่นอนคุณผู้ชมก็ไปถามผู้ค้ารายย่อยเขาบอกว่าเอ้ยสงกราน
หรือคนจะเอาเงินไปใช้จ่ายกับครอบครัวมากกว่าเก็บเงินกลับบ้านมากกว่าทำให้ไม่
เงินไปซื้อหวยหรือเปล่าก็ไม่ทราบไปฟังเสียงของประชาชนนะฮะติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บนแผงของผู้ค้ารายย่อยทั้งนั่งขายในพื้นที่ทั่วไป
จักรยานออกเร่ขายไปจนถึงแผงใหญ่ในย่านคอกวัว ภาพที่เห็นคือทุกแผงยังมีสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่เต็มแผง แม้ว่าวันนี้จะใกล้ถึงวันออกรางวัล

อย่างแผงของยายจอยย่านคอกวัวผู้ค้าบอกว่า
ก่อนหน้านี้คาดว่าช่วงสงครานจะมีคนมาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลมากกว่าปกติ
จึงได้เพิ่มจำนวนสลากจาก ห้า เล่มเป็น สิบ เล่ม
แต่ปรากฏว่าคนไม่ซื้อสลากเหมือนช่วงปีใหม่
ทำให้สงครานปีนี้ไม่ได้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดเลย
เพราะต้องออกเลขขายสลากให้หมดก่อนถึงวันออกรางวัล
ไม่เช่นนั้นต้นทุนทั้งหมดจะตกอยู่ที่ผู้ค้า
เพราะไม่สามารถนำสลากินแบ่งรัฐบาลเหล่านี้ไปคืนได้
เช่นเดียวกับผู้ค้ารายย่อยคนนี้เล่าว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่สลากยังมีเหลือเกือบเต็มแผง
ปกติใกล้วันออกรางวัลจะขายได้มากกว่านี้
แต่ช่วงสงครานกลับขายได้น้อยลงกว่าเท่าตัว
สาเหตุอาจเป็นเพราะคนซื้อต้องการเก็บเงินไว้ใช้
ในช่วงสงครานมากกว่านำมาเสี่ยงโชค
และถ้าหากขายสลากในแผงนี้ไม่หมด
จะได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะลงทุนไปเกือบสี่หมื่นบาท
ไม่ดีนะ เห็นไหมป้าเหลือเยอะเลย

น่าจะอยากกลับบ้านนะลูก

เหมือนกับสงการนี้น่าจะไปมากกว่าปีใหม่
จะมีนักเสี่ยงโชคมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันมากขึ้นเหมือนกับ
ทุกงวดที่พอถึงวันออกสลากช่วงเช้า จะขายดีมากจนเกลี้ยงแผงในนาทีสุดท้าย อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน